แต่ว่าข่าวต่อไปนี้มันกลับกันคุณผู้ชมที่เชียงรายมีหนุ่มต่างชาติมาเที่ยว
เอาสีสเปรย์เนี่ยไปพ่นที่ตึกของชาวบ้านเขา ทำไมคุณทำแบบนั้นคะ
ไปดูหน่อยเขาพ่นอะไรมันเป็นรูปแบบแปลกประหลาดนะฮะ
ไม่รู้รูปอะไรแล้วเขาก็เอาไปพ่นบ้านคนอื่นแบบนี้นี่ภาพวงจรปิดจับเอาไว้ได้
นี่คือประตูหน้าบ้าน และหน้าบ้านด้วย กำลังพ่นเลย
คืออะไรอยู่อยู่ก็จะกราฟิตี้แบบเนี้ยเหรอคะ อืมเป็นตึกแถวแถวอ่า
สถานีขนส่งเก่าจังหวัดเชียงบรายชาวต่างชาติคนนี้ไม่ทราบสัญชาตินะฮะ
เดินเข้ามาหน้าตึกแถวจากนั้นก็ล้วงกระป๋องสีสเปย์ออกมาแล้วก็เขียน
สัญลักษณ์บางอย่างที่ประตูเหล็กไม่ใช่จุดเดียวนะอืม
ตรงนั้นเลื่อยมาหลายจุดเลยครับนั่งยองก็พ่นอีกที่ขอบปูนหน้าประตู
นะฮะก่อนจะเดินออกไปจากจุดที่กล้องเนี่ยจับภาพไว้ได้
จากเห็นใบหน้าชัดเจนแล้วยังเห็นว่าในมือนั้นมีขวดเบียร์ด้วยเห็นไหม
นั่นไง อ่ามีขวดเบียร์ด้วยนะครับชาวต่างชาติคนนี้
น่าจะไปนั่งดื่มเบียร์จากร้านใดร้านหนึ่งมาก่อนแล้วก็แบบแม่
อารมณ์กำลังแบบอย่างนี้นะฮะอยากจะแสดงศิลปะหรือเปล่า
สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเชียวล่ะ แล้วก็มีสีสเปรย์มาพ่นซะหน่อยละกัน
ไหนก็มาแล้วนะฮะหากใครทราบบ่อแสต่างชาติคนนี้ก็แจ้งตำรวจได้
น่าคุ้นฮะไปเจอครับไปเจอชาวต่างชาติคนนี้
มากับเพื่อนสองคนเดินผ่านกล้องที่เกสเฮาส์แห่งหนึ่งในซอยสรรป่าขนาด
อยู่ตอนสักประมาณตีสองคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ทราบพิกัดว่าเกสต์เฮาส์เนี่ยมันอยู่ที่ไหน
ตำรวจท่องเที่ยวน่าจะประสานตมนำภาพนี้ไปติดเอาไว้สนามบินแล้วกันน่าจะหาตัวไม่ยาก
สำหรับการกระทำของฝรั่งคนนี้คำถามคือผิดหรือเปล่าคุณผู้ชมผิดกฎหมายไหมผิดสิครับ
ผิดกฎหมายครับเนื่องจากว่าเขามีข้อหาเรื่องของการขีดเขียนสีในที่สาธารณะ
ตามพรบการรักษาความสะอาดก็ต้องถูกจับแล้วก็ปรับต่อไป
ใครเจอหรือว่าตมจะประสานกันอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องต้องย้ำเตือนให้เขารู้ว่ามาแบบนี้อย่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
คือเขาก็ต้องรู้นะเพราะบ้านเมืองเขาก็ทำแบบนี้ไม่ได้เหมือนกัน ถูกต้อง